ก็ตันก็ไปร่วมเปิดช็อปใหม่ที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียค่ะที่ประเทศสิงคโปร์ก็จะมีเอเดน่าลิมามาเปิดช็อปด้วย
ประกวดเพราะว่าเวลาที่เขาเดินมันดูมีเสน่ห์ดูเป็นผู้หญิงที่แบบเยาวยวน
แล้วก็แบบดูเป็นเอกลักษณ์ดีอะค่ะ

ตอบถูกอะไรอย่างนี้เยอะไหม มาก
ตานก็บอกเขาว่าตานไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษมากนะ
หนูก็โอเคหนูก็เลยแบบพูดเท่าที่หนูพูดได้อะไรอย่างนี้ค่ะ
เขาก็แบบกอดหนูอะไรอย่างนี้ก็ดีใจ
บอกค่ะเขา
ก็แบบเขาก็บอกว่าแบบหล่อดีใจนะอะไรอย่างนี้ได้เจอ
เขาได้มีเชิญชวนเราเข้าแบบ โอ้ยไม่หรอกค่ะว่าแบบมันก็ค่อนข้างยากนิดนึง ฝันสิคะเป็น
จริงเราเป็นมายังไงถึงได้มีโอกาสได้ร่วมเข้าไปในงาน
ก็มีแบบว่าพี่ติดต่อมาค่ะแบบพี่ที่ไปด้วยก็มีพี่ทีน่าที่แบบเป็นเหมือนกับ เจ้าของแบรนด์
ใช่ก็แบบเขาก็มาชวนแบบว่าอยากให้ตานแบบมีโอกาสดีอะไรอย่างนี้
ถ้ามีก็ดีสิคะ ถ้ามีมันจะเป็นอะไรที่ดีมากแล้วตันจะตั้งใจลดน้ำหนัก
ก็แบบว่าทำขาให้เล็กลงให้เร็วที่สุดเลย
ก็ไม่หรอกค่ะเขาก็คงไม่พูดอะไรมากมายหรอกเขาก็
แบบเราก็ได้ที่เขาได้คุยกันก็คุยกับพี่ทุกคนค่ะ

ต่อยอดงานอื่นอะไรอย่างนี้

มีนะคะน่าจะมี ใช่ โอกาสหนึ่งที่

ได้ไปร่วมงานใหญ่แบบอะไรอย่างนี้
เพราะว่าแบบตันก็ไม่เคยร่วมงานคือเหมือนตันเป็นน้องใหม่ฝึกงานจริง
คือทำมันเป็นความรู้สึกที่แบบดีใจแบบบอกไม่ถูกค่ะ
ตอนแรกที่รู้ข่าวว่าแบบเราจะได้ไปแล้วไปเจอกับนางฟ้าอีก
มันเป็นอะไรที่แบบหูมากที่สุดในชีวิตแล้ว
บรรยากาศนอกจากที่เราจะไปเจอกับตรงนั้นแล้วอย่างนี้

เขาก็แบบไปนู่นก็มีแบบว่าแฟนฟิลิปปินส์จำหนูได้ด้วย
เดินสวนกันตะโกนเรียกเลยชะลิตาใช่ไหมอะไร
ก็คือยังไม่ได้แบบตัวเองก็ยังไม่ได้เก่งทางด้านแบบแสดงด้วย
ก็เลยอาจจะต้องแบบมีการเป็นยันก่อนหรืออะไรก่อน

เปลี่ยนเสื้อผ้าบนรถเติมหน้าบนรถคือ

อย่างเดียวเลย ไม่เหนื่อยค่ะ

มันมีอะไรให้ทำตลอดเวลาอะไรอย่างนี้ค่ะ แน่นขนาดไหนไปถึง
ก็เป็นช่วงฝึกงานแรกที่อาจจะแบบเข้ามาเยอะให้เราได้ประสบการณ์หลายอย่างด้วย
ไม่ค่ะไม่ท้อเลยไม่เหนื่อยเลย
เพราะว่าแบบมีพี่รอบข้างตานคอยให้กำลังใจ
มีพ่อมีแม่คอยให้กำลังใจตานตลอดเวลา

แบบว่าบางทีเราก็แบบแฮปปี้กับข้างนอกแล้วอะไรอย่างนี้
พอไปถึงที่นอนจริงมันก็แบบว่าน็อกอะไรอย่างนี้ค่ะ

ส่วนใหญ่เวลาที่กลับบ้านไปก็จะแบบไปนอนห้องแม่เลยไปนอนกับแม่
เราเองก็ต้องให้กำลังใจน้องนะคะ เพราะว่าเราเองก็เป็น คือเปรียบเปรียบเสมือนรุ่นพี่ที่อยู่มาก่อน แล้วเราก็รู้ว่าสิ่งต่างๆมันเกิดขึ้นน่ะ มันเกิดเพราะอะไรอะไรเงี้ย เราก็ให้กำลังใจแล้วก็บอกน้องว่าอยู่เคียงข้างเสมอ อย่าเครียดอะไรเงี้ยค่ะ น้องตั้งใจทำงานอยู่แล้ว น้องเป็นคนกตัญญูต่อพ่อแม่ น้องเป็นคนที่ เขาตั้ง
ทำงานมากๆค่ะดังนั้นหนูก็จะบอกให้น้องทำทำในสิ่งที่ทำอยู่ทำต่อไปเราทำดีแล้วเราก็ทำต่อไปแล้วทำดีขึ้นไปอีก คนก็ยังมองว่าแบบว่าจะมาอยู่กับพี่ก้าวอยู่ ไหมเขาก็ไม่มีใครเชื่อว่าแบบว่า ยังไงคะ โอ้ย ใจเย็น ใจเย็นนะคะ เอาไงเอาเอาไงดี เราเจอถามเรื่องนี้บ่อย มาก ไม่อยู่ค่ะไม่อยู่แน่นอนคือพี่ก้าวเนี่ยกับกับผู้จัดการน้องน้ำตาลเนี่ยสนิทกันเฉยๆแค่นั้นเองค่ะแล้วก็ไม่ไม่มีการเข้าสังกัดใดๆทั้งสิ้นนะคะแล้วก็เราเรา เออเออ ใช่

อ่าทุกอย่างก็ปกติดีแล้วก็ยังทำงานกับกองเหมือนเดิมทุกอย่างก็เวลางานผ่านมาไม่ว่าจะผ่านทางไหนเขาก็จะติดต่อมาทางด้านกองถ้ากองคอนเฟิร์มว่าทำได้ก็คือทำได้ค่ะคุณแม่ได้รู้ขั้นตอนการทำงานของน้องในการติดตามดูค่ะเพราะว่าแม่แม่จะอยู่ในกรุ๊ปไลน์กลุ่มในลายกลุ่มทำงานของน้องคุณพ่อคุณแม่คุณออนแล้วก็คนของกองก็มีน้องฝนทิ
ก็คืองานไหนเวลาอะไรเท่าไหร่ยังไงแบบไหน เพราะว่าเรื่องเงินเนี่ยน้องจะจะเอาเข้าบัญชี คือแม่จะเป็นคนถือบัญชีค่ะ แล้วก็น้องออนก็จะเป็นคนจัดการทุกอย่าง แล้วก็ถึงจะโอนมาให้แม่ ก็คือเป็นส่วนของน้อง ขึ้นมาคุณแม่ได้มีสายตรงโทรไปหาทางกองประกวดหรือว่าพี่ออนบ้างไหมครับว่ามันเป็นยังไง แม่ไม่ได้สายตรง แม่คุยกับออนเกือบทุกวัน เออ ก็คุยกันปกติ ก็ปรึกษากันบอกเออออนมันเป็นอะไรมันเกิดอะไร

ยังรักยังปกติอยู่ไม่มีอะไรค่ะ
แม่ห้ามความคิดของคนไม่ได้ค่ะก็อยู่ที่ว่าเขาไปรับอะไรมาผิดถูกหรือเปล่าเราก็ไม่รู้
ไม่เป็นไรค่ะอาจจะเป็นว่าให้น้องจะได้รู้ว่ามีคนคอยดูเราอยู่นะอะไรอย่างนี้ก็ทำตัวดี
แต่ว่าแม่เชื่อว่าสิ่งที่แม่สอนน้องเนี่ยดีที่สุดแล้ว
ข่าวที่บอกว่าน้องจะฉีกสัญญากองประกวดในละคร
สัญญามีพ่อกับแม่เป็นคนดูแลน้องไม่ได้ดูแลน้องแค่เซ็น ค่ะทุกอย่างเลย
สัญญากับกองรับตำแหน่งหนึ่งปีเล่นละครสองปี แม่เป็นคนดูแล แม่เป็นคนเป็นพยานในนั้น แต่น้องจะเป็นคนเซ็น

อย่างข่าวที่เขาบอกว่าน้องเนรคุณคุณแม่ว่ามันแรงไปไหมครับคำนี้อะไรอย่างเงี้ย
คือมันเป็นความคิดของคนอะเออคำว่าเนรคุณส่วนมากจะใช้กับคุณพ่อคุณแม่เนาะเออแม่ก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะว่าลูกไม่ได้เนรคุณพ่อกับแม่นั่นเองแล้วก็ทางกองก็ยังดูแลน้องอย่างดี
น้องดูเครียดไหมครับคุณแม่ ไม่เลย เพราะว่าเขาก็ปกติเขาแค่เหนื่อยในการทำงานมากกว่า ถามว่าเครียดไหมไม่เครียด เพราะว่ามันไม่ใช่ความจริงอะอืม ร้องไห้
หรือว่าปรึกษา ไม่มีค่ะ ไม่มีแม่กินข้าวยังแค่ นั้นแหละก็มีแต่บอกว่าถึงเวลาลูกพักผ่อนก็พักผ่อนนะลูกแค่นั้นเองก็ทำงานตั้งใจทำงานในสิ่งที่เขามอบหมายให้ เพราะว่าเขาก็เหมือนผู้ว่าจ้างเราเขาก็อยากได้ชิ้นงานดีๆอะไรอย่างเงี้ยหนูก็ดำรงนิสัยของหนูที่แม่สอน คอืมแล้วคุณแม่ให้กำลังใจน้องยังไงไหมครับ วามคิดความอ่านที่แม่สอนหนูอัธยาศัย
น้ำตาลเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดค่ะตานเขาเป็นคนไม่ค่อยพูดเขาจะทำมากกว่าเขาจะเป็นคนทำมากกว่า
จำ แม่มีความคิดเห็นยังไงกับคนที่ออกมาว่าน้องน้ำตาลประชาชนความคิดเห็น
ไม่ว่าอะไรเขาก็เป็นความคิดของเขาก็ดีหลายอย่างอาจจะแบบเตือนให้เราอะเออ

มากค่ะเวลานอนนี่น้อยมาก

ก็กว่าจะได้กลับจากชนบุรีก็
จะเป็นวันศุกร์อย่างเงี้ยกลับมาก็เห็นลูกนอนน็อกอยู่บนเตียงแล้ว หลังหลังจากที่น้องน้ำตาลได้ตำแหน่งมาได้ครอบครัวมาชีวิตคุณแม่ครอบครัว ดี ขึ้นขนาดไหนเปลี่ยนไป ยังไงบ้าง
ถามว่าดีขึ้นไหมดีแต่แม่ก็ยังยังเหมือนเดิม
ยังเหมือนเดิมยังทำงานพ่อก็ยังขับรถเหมือนเดิม

ใช่ของครอบครัวใช่เพราะว่าเพราะว่าอย่างน้อยเออ
วันหนึ่งคือวันหนึ่งอาจจะไม่มีงานหรือไม่มีอะไร
เราก็ยังมีตรงนี้ช่วยครอบครัวเราได้
ไม่ใหญ่ก็เช่าเช่าที่เขา

แต่ว่าเราเป็นพ่อเป็นแม่เนอะเราจะมานั่งมองว่า
ลูกทำงานแล้วเธอเลี้ยงฉันได้แล้วมาออกมา
คือมันไม่ใช่นโยบายของครอบครัวเรา
คือเรามีบาทนึงเราก็ต้องหาให้ครบสิบบาท
เราก็จะเป็นอย่างนี้กันมาตั้งแต่ไหนแต่ไร
แต่ตานเขาเป็นคนอดทนแล้วเขาเป็นคนไม่ค่อยพูด
จะทำซะมากกว่าจะทำในสิ่งที่แบบให้ทุกคนเห็นว่า

ตานยังไงบ้างเพราะนี่คือจุดเริ่มต้นก็เจอข่าวแรงแล้ว
เดี๋ยวต่อไปมันต้องอยู่
ก็ต้องฝากฝากทุกทุกท่านเนอะประชาชนทุกคนที่แบบ
ยังรักยังเอ็นดูน้องอยู่ก็ให้กำลังใจน้องนะคะ
ก็แม่ก็อยากให้ช่วยเหมือนกับช่วยให้กำลังใจเขาอะ
ให้เขามีแรงผลักดันขึ้นมาแต่แม่คิดว่าตำแหน่ง
หรือว่ารางวัลที่เขาได้อาจจะเป็นแรงผลักดันเขา
เขาดีใจนะแต่ละรางวัลแต่ละสิ่งที่เขาได้
เขาดีใจแล้วเขาเป็นความเป็นคำแบบเป็นความภาคภูมิใจของเขาอะ
แล้วเขาเหมือนกับเขาเหนื่อยเขาก็ฮึดขึ้นมาสู้ได้
เขาสามารถที่จะแบบ คือธรรมดาคนนอนชั่วโมงสองชั่วโมงนานนานมันมัน
มันไอ้นี่นะแต่เขาหันไปมองเออเนี่ยรางวัลฉันนะ

คุณแม่เองเรื่องงานในวงการนี่แบบคืออยากให้น้องทำไหมครับภูมิใจกับสิ่งที่น้องจะทำ ก็

ก็เพื่ออนาคตของเขาอนาคตของเขาความมั่นคงของเขา
แต่แม่เชื่อว่าด้วยความดีของเขาเขาน่าจะอยู่ได้
ไม่น่าจะไม่ใช่ว่าน่าจะอยู่ได้เขาอยู่ได้
เขาอยู่ได้ด้วยความดีของเขาเพราะเขาเป็นคนที่อดทน ค่ะ ดูไทยรัฐทีวีเปิดช่อง สามสิบ